เหตุการณ์นี้เจอตัวแล้วครับรู้ตัวแล้วคนใจร้ายที่ฆ่ารัดคอคุณยาย

คนก่อเหตุเนี่ยเป็นหลานของผู้ตายด้วยนะครับ

ตอนแรกเอกปฏิเสธเอกบอกไม่ใช่เอกไม่รู้เรื่องสุดท้ายก็คือเอกจริง
หลักฐานมัดชัดเจนเลยครับจากเหตุการณ์ที่
ที่เมื่อกี้เล่าไปนะครับในพื้นที่สมุทรสงครามมาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์
คือเหตุการณ์นี้ที่คุณยายถูกฆ่ารัดคอน่า สงสารมากอืม
คือคุณยายเนี่ยถูกทำร้ายชกต่อยจนฟกช้ำไม่พอ
คนก่อเหตุเอาชุดชั้นในมารัดคอจนคุณยายสิ้นใจตาย

แล้วก็เดินเท้าเปล่ากลับบ้านดังนั้นสืบจากรอยเท้าครับ
รอยเท้าคนก่อเหตุมันชัดมาก
รอยเท้าที่เดินจากบ้านคนตายไปที่บ้านของผู้ก่อเหตุ

มัดตัวจนเอกดิ้นไม่หลุดครับ
หลังจากเมื่อวานตำรวจคุมตัวผู้ต้องสงสัย
หลานชายผู้ตายผู้ตายคือคุณยายวันดีอายุเจ็ดสิบ
และตัวของนายเอกนั้นเป็นลูกชายอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับ
อย่างที่บอกว่าหลักฐานสำคัญที่ทำให้เขาต้องสารภาพ
ดิ้นไม่หลุดก็คือรอยเท้าที่จุดเกิดเหตุ
รอยเท้าเปล่า เดินเท้าเปล่ามาแล้วเดินเท้าเปล่ากลับไปเลย
ดินโครนมันก็ติดตามเท้าสิครับกลับถึงบ้านมันก็ตรวจสอบได้ไม่ยาก
อยู่บริเวณแถวบ้านของนายเอก
ก่อนที่สัญญาณจะหายไป รวบรวมข้อมูลจนชัดเจนรัดกุมแล้ว
เชื่อว่านายเอกนี่แหละเป็นคนขโมยเอาโทรศัพท์ไป
แล้วเดินเท้าเปล่ากลับบ้าน ห่างจากจุดเกิดเหตุ สามร้อย เมตร
ปิดเครื่องโทรศัพท์ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเสพยาที่บ้านเพื่อน
บ้านเพื่อนห่างจากบ้านของนายเอกครับประมาณ สองจุดสี่ กิโลเมตร
แล้ววงจรปิดก็บันทึกภาพเอาไว้ได้
ตามที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอเนี่ยครับ ตำรวจอยู่ระหว่างตามหาโทรศัพท์เครื่องดังกล่าวครับ
เพราะว่าไปเจอว่าถูกเปิดเครื่องอีกครั้งแถวบ้านเพื่อนที่นายเอกไปเสพยา
สันนิษฐานอาจจะเอาไปแลกยาบ้าหรือเปล่า
จากคำให้การของพยานเชื่อว่าในเอกนั้นน่าจะก่อเหตุคนเดียวครับ
แม้ว่าเจ้าตัวจะปฏิเสธแต่ตำรวจมั่นใจว่าพยานหลักฐานเพียงพอที่จะเอาผิดได้
จึงขอสารจังหวัดทุ่งสงอนุมัติหมายจับนายเอก
ในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
และลักทรัพย์ในเคหาสถานช่วงเวลากลางคืน
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญชาวบ้าน
ในพื้นที่อำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราชอย่างมาก
และสามารถจับคนร้ายได้อย่างทันท่วงที
ฟังเพิ่มเติมครับ เรา ได้นำ รอยเท้า นำเท้าของผู้ต้องสงสัยเนี่ยครับมาวัดเพื่อประกอบขนาดที่เราปรากฏอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับก็
ตำรวจได้ข้อมูลมานะครับว่าโทรศัพท์ ไอโฟน ที่หายไปเนี่ย
นายเอกน่าจะเอาไปให้ผู้ชายอีกคนหนึ่ง

คุณผู้ชมนี่ชื่อเขานะครับตามหน้าจอ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพวงจรปิดอีกสักครั้งหนึ่ง

ดูนะครับมอเตอร์ไซค์ที่กำลังขี่จากขวาไปซ้ายมือจอ
นายไข่ดำคนนี้ที่ลูกศรสีแดงชี้ขี่มอเตอร์ไซค์สีขาว
แล้วก็เหมือนกับพันผ้าสีแดงที่หัวด้วยนะครับ

มักจะเข้ามาพัวพันเรื่องยาเสพติดกับกลุ่มของนายเอกหรือไม่อย่างไร อันนี้ต้องไปตรวจสอบขยายผลเพิ่ม เพราะวงจรปิดนี้ไปเจอผู้ชายบนหัวของเขาเป็นหมวกกันน็อกครับอ๋อเป็นหมวกกันน็อกคล้ายกับนายไข่ดำที่ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในพื้นที่วันที่เกิดเรื่อง
ก็เลยเชิญตัวมาสอบปากคำแล้ว
อันนี้หนึ่งคนที่เชิญตัวมาสอบปากคำเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไร
นี่นะครับ คนเสื้อสีแดงที่เบลอหน้าเอาไว้
ก็เดี๋ยวรอการตรวจพิสูจน์อีกครั้งหนึ่ง
อีกหนึ่งคนครับนายหัวแดงหรือนายยงยุทธ์

พบว่าไปร่วมเสพยาด้วยกันกับกลุ่มนายเอก
และวงจรปิดภาพนี้ครับ
นายหัวแดงเคลื่อนไหวในพื้นที่รวมกับเพื่อนอีก สองถึงสาม คน
ตั้งวงเสพยาด้วยกันแต่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องครับ
ตรวจฉี่ทั้งหมดแล้วเจอสารเสพติดก็คือฉี่ม่วง
ก็เลยดำเนินคดีเรื่องของความผิดตามพรบยาเสพติดครับ
ในจำนวนนี้ถูกดำเนินคดีข้อหาความผิดเพิ่มเติมคือพรบ.
อาวุธปืนด้วยมีอาวุธครอบครองโดยผิดกฎหมาย คุณปิยชาตินัก
แต่เกิดเรื่องเนี่ย ก็สงสัยว่าน่าจะเป็นไอเอกนี่แหละเพราะ
ก่อนหน้านั้นไอ้เจ้าเอกเนี่ยมักจะหลอนยาไปด่ายายวันดีถึง
บ้าน สามถึงสี่ ครั้ง ยายเขาก็ไม่ขายของให้นะ เป็นไปได้ว่าไอ้เจ้า
เอกเนี่ย มันน่าจะโกรธแค้นเรื่องเหล่านี้หรือเปล่า ญาติของนาย
เอกบอกว่าที่ผ่านมา เวลานายเอกเขาเมายาจะถือมีดมาขู่ฆ่า
พ่อกับแม่แท้ๆอยู่บ้านไม่ได้ครับ ต้องหลบ หลบไปอยู่ที่อื่น
แม้กระทั่งยายเองก็เคยถูกนายเอกบุกมาด่าด้วย ลองฟังดู อืม

ไม่ได้แล้ว อันแหละหลบมาอยู่ที่นี่เป็นคืนนะเนี่ย เออพ่อของมันนี่แม่ เห็นบอกว่าต้องหลบมาอยู่นี่ เพราะอะไร
ของมันนี่หลบมาอยู่ที่นี่เป็นคืนปิดประตูเลยอยู่ในนี่เป็น
คืนเลย ไม่ไม่ลูกมันจะกล้าเอาถ้าออกไปมันถือปลามามันจะควันมันจะ
สุดยอดเลยบอกยายตัวสั่นนี่ ยายคิดว่าไม่มีคนอื่นมาแต่ไหน
เลยคนนี้แหละสุดยอดเลย
พ่อของนายเอกครับยอมรับว่าที่ผ่านมาลูกชายเนี่ยติดยาและ
เคยจะทำร้ายพ่อกับแม่จริงอันนี้พ่อ confirm หลังจากตำรวจ ได้
หลักฐานมา ว่าลูกน่าจะไปฆ่ายายวันดีซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้อง
กับพ่อพ่อเองก็เสียใจครับเอาจริงนะอายมากแล้วก็เสียใจ
มากลำบากใจไม่กล้าไปร่วมงานศพเลย เหมือนว่าลูกเราอะไปทำ
ไม่ดีไปทำเลไว้แบบนั้น หากลูกเป็นคนทำจริงๆพ่อจะปก
ป้องไหมเราก็ถามตรงๆเลยครับพ่อบอกว่าขอให้เป็นไปตาม
กฎหมายฟังชัดๆนะครับว่าพ่อยืนยันจะไม่ช่วยเหลือแน่นอน

แล้ว ปะนั้นนะ อืม คือถ้าทำไม่ช่วย ไม่ช่วยว่าอย่าไปบอกเขาถ้าว่ารู้ตามจริงนะ
อย่าไปบอกเขาว่าเออไม่ต้องโกรธพอ
คือว่าเอาคนไหนก็คนนั้นนะ ไม่ต้องเกรงใจกัน ไม่ต้องเกรงใจ
เบื้องต้นร่างของคุณยายวันดีนะคะครอบครัวก็นำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านหลังเกิดเหตุนั่นแหละค่ะ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าโดยเฉพาะช่วงพิธีรดน้ำศพเนี่ย
ใครเห็นภาพนี้คือน้ำตาไหลเลยนะคะ
ลูกสาวของคุณยายวันนี้อะ เธอเห็นเหตุการณ์เธอเป็นผู้พิการนะคะ ครับ
คือเธอเป็นใบ้อะค่ะเนี่ยรถน้ำอยู่กันสองคนแม่ลูก
ค่ะ ไปนั่งอยู่บนสวรรค์ โอ้สงสารเลย
คือร้องไห้แทบขาดใจจริงเพราะ
เธอร้องไห้แล้วบอกแม่ แม่อยู่แบบนี้ค่ะ
คือเธอก็ออกเสียงไม่ถนัดนะคะเธอเป็นผู้พิการทางการพูดด้วย
ลูกชายของยายวันดีก็บอกโกรธโกรธแล้วก็แค้นในเอกมากที่ทำแบบนี้
มันโหดเยี่ยมเกินไปเพราะผลชนะสูตรศพเนี่ย
ปรากฏว่าคุณยายวันดีเนี่ยนะคะถูกของแข็งทุบหัวจนเลือดคั่ง
คอหักซี่โครงหักใบหน้าถูกทุบตีตาเขียวช้ำ
เขาบอกอ่านผลชนะสูตรแล้วแบบ มันพูดไม่ออกเลยอะค่ะ
เป็นห่วงความรู้สึกน้องสาวที่สุดแล้วตอนนี้ ไอ้โกรธก็มันโกรธอะไรนะครับมันก็คือความแค้นแม้เชื่อชีวิตไปนี่ครับนะ แต่ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ปล่อยไปเป็นไปตามหน้าที่ของตำรวจครับอีแต่จริงแค่ไหนนะครับครับครับ คือคืออย่างยังไม่ไม่ไม่รอยเปอร์เซ็นต์อะไรที่
เพราะว่ามันยังไม่ชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คดีนะคะวันนี้ตำรวจสอบปากคำนายเอกทั้งวันค่ะ
ก็ให้สิทธิ์จัดหาทนายความให้ตามพื้นฐานของกฎหมายนะคะ

แต่ตำรวจบอกว่าก็เป็นสิทธิ์ของเอก
เอกจะปฏิเสธเท่าไหร่ก็ได้ปฏิเสธไป
แต่ตำรวจยืนยันว่าหลักฐานแน่นหนาและไม่ได้มีการจับแพ้แน่นอน
ทีมข่าวได้มีโอกาสพูดคุยกับเอกตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ

แต่เอกยังคงปฏิเสธเหมือนเดิมว่าไม่ได้ทำ
แล้วก็พูดประโยคยอดฮิตค่ะคิง ว่า
ความจริงก็คือความจริง

ยืนยันว่าเราไม่ได้ มีส่วนกระทำ
ไม่รู้ไม่เห็นครับผมเป็นน้าสาวผมเองนี่ แล้วที่เขาว่าเราเป็นผู้ต้องสงสัยเรากังวลไหม ไม่กังวลผม
เกิดเหตุแล้วเราก็ไม่ได้ไปไหนใช่ไหม อยู่บ้านไหม ไม่ได้ไปไหนอยู่ผมก็เที่ยวแต่แถวนั้นเนี่ยแต่ว่าก็มานอนอยู่นอนอยู่ที่บ้าน